คนเขาก็มีคำถาม ว่าทำไมจะต้องไปอะไรข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
ก็สวก็โหวตตามฉันธามติของประชาชนที่เขาเลือกสอสอ ให้กับพรรคไหนมากที่สุด
แล้วเขาก็ไปฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลไปเลยไม่ได้เหรอ
นั่นแสดงว่าเขาเลือกมาแล้วว่าเขาอยากให้พักนี้พักนี้เป็นผู้บริหารประเทศ
เขาอยากได้ให้พักนี้ได้ชนะเลือกตั้ง อ่า
แต่เขาไม่ได้บอกว่าโหวตแล้วให้พักนี้มาเป็นรัฐบาล
เพียงแต่โหวตแล้วให้มาเป็นสอสอ ยังไงให้อาจารย์ช่วยขยายความ
ก็เขาโหวตแล้วให้ชนะเลือกตั้งเป็นสสในเขตนั้นเขตนี้
แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาต้องการโหวตให้เป็นรัฐบาลเนี่ย
แสดงว่าถ้าเราย้อนมาที่ข้อหนึ่งคือเสียงเสียงสอสอข้างมากของรัฐบาลเนี่ย
อาจารย์กำลังบอกว่าสามร้อยสิบเสียงที่ก้าวไกลบอกว่าตอนนี้
ผมไปเจรจาแล้วก็จะฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
มันยังไม่ใช่รัฐบาล เปล่าใช่แล้วใช่แล้วเพียงแต่ผมบอกว่า
คุณกำลังเข้าใจผิดอย่าไปจับแพ้ชนแกละ ยังไงฮะ
หลายคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดแบบจับแพะชนแกะ คือตัวพรรคก้าวไกลเนี่ย ครับ
เขาได้เพียงร้อยห้าสิบเอ็ดหรือร้อยห้าสิบสองเสียงเท่านั้น
ของพรรคพักเดียว เออยังไม่ได้หมายความว่าเขาได้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
เข้าใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนเนี่ย
เขาโหวตให้เป็นเสียงส่วนใหญ่ อีกตั้งสามร้อยห้าสิบเนี่ย
เขาไม่ได้โหวตให้ ผมกำลังบอกว่าไม่ได้หมายความว่าเขาแลนสไลด์
ซึ่งประชาชนโหวตมาให้เป็นรัฐบาลทันที เพราะฉะนั้นคำคำถามหรือว่าสิ่งที่
พุ่งมายังสองร้อยห้าสิบสวบอกว่าคุณต้องโหวตให้คุณพิธาให้ก้าวไกลเป็นนายกสิ
มันยังไม่ใช่เพราะ เขายังไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะเพราะประชาชนทั้งประเทศยังไม่ได้โหวตมาว่าให้คุณพิธาเป็นนายก
เพราะถ้าเขาต้องการโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกเนี่ยเขาต้องโหวตมาเกินกว่าสองร้อยห้าสิบเอ็ด
หรือโหวตมาสามร้อยเสียงอะไรอย่างนั้น อย่าง แล้วถ้าแล้วถ้าก้าวไกลบอกว่าเอาก็เพื่อไทยก็ให้ผมเป็นนายก
ประชาชาติไทยสร้างไทย เป็นธรรมเสรีรวมไทยก็ให้ผมเป็นนายกนี่ไง
รวมกันสามร้อยสิบเสียงอย่างนี้จะถือว่าเขา
เขาเป็นเสียงข้างมากที่สวจะ ก็โอเคเขาไม่ได้ขัดข้องนะ
ผมตอบไปแล้วตั้งแต่ตอบคุยกันมาตั้งแต่ต้น
ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะปฏิเสธพรรคก้าวไกลเพราะว่าเป็นแกนนำ ครับ
ในการประสานความร่วมมือแล้วก็ได้เสียงส่วนใหญ่มาแล้ว
แล้วสวโหวตไปเลยไม่ได้เหรอฮะตั้งแต่ข้อหนึ่ง
ไม่ต้องไปดูข้อสองข้อสามได้ไหม เออเวลาคุณไปโหวตวันที่สิบสี่นึง
คุณก็หลับหูหลับตาไปโหวตโดยไม่ตูไม่ดูตัวคนได้ไหมคุณภาคภูมิ
ก็อันนี้ผมนี่คนก็ถามว่า ไม่ผมผมถามคุณดิคุณก็ต้อง ผมผมผม
ผมไม่ได้มีสิทธิ์ไปโหวต ไม่สมมุติว่าวันที่สิบสี่ที่คุณจะไปเลือกตั้ง
วันเลือกตั้ง เออผมถามวันเลือกตั้งเวลาคุณจะไปโหวต
อ๋อเราก็ ต้องดูว่าเราชอบพรรค ไหนนโยบายเป็นยังไง ให้ กับใครไม่ คุณดูหรือเปล่า
ดูต้องดูผมต้องดู สวก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอโอกาสในการดูด้วย เออมันก็เหมือนกัน
เขาก็ต้องดูสิครับ อย่าอย่าอย่าเพิ่งมาว่าเอาเขาเสียงข้างมากไปแล้วนะ
โหวตไปเลยนะอย่ามาอย่างนี้ ใช่ไหม ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเรียนตรงๆ ว่า
เราเป็นพวกกลั่นกรองเป็น พวกตรวจสอบเราก็ต้องดู ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย อืมครับ
เขาส่งมาเหมือนหลายอย่างเลยกรรมการสัญหาเนี่ยเขาเสนอมาให้เราโหวต
ครับ เราก็ต้องกลั่นกรองอันเรื่องปกติ เพราะนั้นคุณจะไม่ให้ผมคิดบ้างเหรอว่าจะต้องโหวตใครเนี่ย อ่า
ให้ผมคิดบ้างสิ คนถามเยอะ พ่อแม่จัด ผู้หญิงมาให้แล้วแล้วจะให้เราแต่งงานเนี่ย
คุณภาคภูมิไม่ไม่ไม่ดูหน่อยเหรอ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นไงหรือต้องเอาตามที่พ่อแม่จัดมาให้
คลุมถุงชนไม่ได้ เออนี่เหมือนกันประชาชนตัดสินใจมาแล้วผมว่าโอเค อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจมาแบบชนิดเสียงขาดลอย ครับ
เป็นการร่วมกันทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผมได้มีโอกาสช่องเล็กๆนิดหนึ่งในการตัดสินใจ
คุณจะมาบังคับ แบบคลุมคุมถุงชนกับผมทำไมล่ะเห็นไหมผมไม่ได้มีลูก เล่นอะไรหรอกเพียงอ่า ครับ
แล้วคุณก็ไม่ควรจะถามคำถามนี้แบบเพื่อจะสร้างประเด็นเป็นปัญหา ต่อไปอืม
แต่เหมือนกับเป็นเรื่องปกติ ที่ท่านสสสวทุกคนในสภาอืม ครับ
แต่สอสอนี่เขามีระบบพัก เฮ้ยพรรคจะเอางี้เขาก็จบ อืม
แต่สวสองร้อยห้าสิบมันไม่มีระบบพรรค ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเขาก็มีสิทธิ์ตัดสินใจของเขา
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ